เดี๋ยวนี้นะร้านค้าไม่ว่าจะร้านเล็กและร้านใหญ่นะ
มีกล้องวงจรปิดไว้สักตัว
ติดอยู่หน้าร้านตัวเดียวก็คิดว่าน่าจะเพียงพอ
คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนหนึ่งซื้อกล้องวงจรปิดมา
ซื้อมามาติดที่หน้าร้านขายของชำของเธอ
คุณผู้ชมครับติดเย็นตกกลางคืนได้ใช้ครับ
พอไอ้หมอนี่เข้ามาฮะเข้ามาขโมยของไปครับ
แล้วขอโทษกล้องรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะ
โอเค โอ้โหมันชัดเป๊ะครับคุณผู้ชมฮะเนี่ยครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่เธอเพิ่งจะซื้อมาชัดมากฮะ
เห็นหัวขโมยใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีดำ
ลอดประตูเข้ามาในร้านขายของชำ
จากนั้นเดินค้นหาทรัพย์สินสังเกตดีว่าผู้ชายคนนี้ไม่สวมรองเท้านะครับ
แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยปิดไว้ใต้คาง

เดินดูข้าวของในร้านตอนแรกยังไม่หยิบอะไรจนมาหยิบเงินนะฮะเหมือนช้อปปิ้งเลยนะ
เงินที่วางอยู่บนโต๊ะแล้วก็เอาใส่กระเป๋าที่เขาสะพายมา
คนร้ายใช้เวลาขโมยของอยู่ในร้านนี้ถึง ยี่สิบ นาทีใจเย็นนะพอคุณเอ้ย
แล้วก็ออกไปได้เงินสดไปได้ของในร้านไปจำนวนนึง
คุณผู้ชมครับเหตุเกิดเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่สิบห้ามีนาคมครับ
คือหลังจากอย่างที่ผมบอกฮะเจ้าของร้านผู้หญิงคนนี้เพิ่งจะติดกล้องวงจรปิดเมื่อช่วงเย็นนะครับ
คือร้านของเธอเนี่ยเป็นห้องแถวสองคูหาเนี่ยฮะสองคูหามีประตูเหล็กม้วนกั้นอยู่เนี่ยนะฮะ
เปิดเป็นร้านขายของชำขายอาหารอยู่บนถนนดรุณสำรานข้างโรงเรียนแก่นนคร
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ขณะที่คนร้ายเนี่ยเข้ามาในร้านได้เนี่ย
คืออันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ของคนที่มีร้านค้านะติดกล้องวงจรปิด
ปุ้ยก๊อฟคุณผู้ชมฮะเห็นประตูร้านที่แง้มอยู่หน่อยไหม
นั่นสิ อ่า เจ้าของร้านลืมปิด
ลืมปิดครับติดกล้องวงจรปิดไว้จับขโมยแต่เธอบอกเธอเผลอหลับไปจริง
ลืมปิดประตูม้วนเหล็กนะฮะคนร้ายก็เข้ามาได้สิครับ
แต่อย่างไรก็ตามครับชัดเป๊ะขนาดนี้เธอก็เอาไปเป็นหลักฐานแจ้งความนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าโอ้โหหลักฐานของคุณเนี่ยนะมันชัดมากนะ
น่าจะตามจับได้ไม่ยากครับคุณผู้ชมครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยมีประโยชน์สองอย่างนะคะ
อย่างแรกคือป้องปรามแล้วก็อย่างที่สองคือป้องกันนะครับ
ป้องปรามเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยคนที่เห็นกล้องวงจรปิดก็จะไม่กล้าทำผิดถูกไหม
แล้วป้องกันเนี่ยเอาล่ะอยากป้องกันต้องเซ็ตทุกอย่างไว้ในมือถือนะคะ
ให้ดูแบบเรียลไทม์ได้ว่ามีโจรเข้ามาในบ้านคุณ
คุณจะได้ป้องกันตัวได้ทันทั่วที

กล้องวงจรปิดแต่เปิดประตูไว้มันก็นั่นแหละฮะ นะคะ